แต่มาที่อายุทยาทั้งทีก็ต้องไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยปีป้านีแปดแปดแห่งนี้เลย
สวัสดีครับป้านีครับ
เห็นบอกว่าของเราเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยปีขายมาเป็นร้อยปีแล้วเหรอ?

เจ้าของร้านเข้ามาจอดหน้าร้านให้เราตั้งของ

ตัวคนก็เก้าสิบ แปดสิบกว่าร้อยปี

ตอนนี้ว่าตอนนี้พอลูกค้าเยอะเข้าก็เลยเอากลับเอาไปเก็บ
แต่เรื่องของการกินวันนี้ของอร่อยวางเต็มไปหมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือของที่นี่มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
แล้วก็มีชามเล็กชามใหญ่พิเศษอะไรอย่างนี้
ชามเล็กเนี่ยประมาณนี้สิบห้าบาท
ชามใหญ่ขึ้นมาหน่อย สามสิบบาท สามสิบ
แล้วก็ใหญ่แบบสุดเลย

ก๋วยเตี๋ยวของเราเห็นบอกว่ามีทีเด็ดในเรื่องของตัวน้ำซุป

เวลาจะทำให้มันข้นด้วยการใส่เลือดลงไปเนี่ย

เพื่อให้สุกแล้วก็ไม่ให้มีเชื้อโรคไง
เห็นเขาว่ากันว่าก๋วยเตี๋ยวของที่นี่ไม่ธรรมดา
ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ใส่น้ำพริกเผาลงไปด้วย

ก็ทำเองค่ะ ป้าทำเอง ทำเองเหรอครับ อย่ารอช้า

เนื้อชิ้นเบ้อเริ่มเลยอะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยรสชาติอร่อยมากนะอย่างแรกเลย
คือไม่ต้องปรุงเปรี้ยวหวานมันเค็มมันครบนะฮะแล้วก็มันมีความเผ็ดของตัวน้ำพริกเผา
ตัวน้ำซุปมันก็เข้มข้นแล้วมันอร่อยไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมู
หมักมาพอดีคือมันนิ่มแล้ว ลูกชิ้นก็อร่อย สมคำล่ำลือจริงๆเลยนะครับ
อร่อยปะ อร่อยจ้าแต่เท่านี้ยังไม่พอ ผัดไทย
กว่าจะมาเป็นรสชาติสูตรนี้ของเราเนี่ยใช้เวลานานไหมเนี่ย
ก็นานอยู่เราก็ชอบกินผัดไทยไงก็ไปกินหลายที่บางทีรสมันไม่มันไม่อยู่ที่ไม่คงที่
เราก็มาคิดค้นทำสูตรขึ้นมา ทำสูตรขึ้นมาให้มันจัดจัด เออ
ป้าจะได้สูตรนี้มานานพอสมควร
เออผัดไทยนี่รสชาติโอเคนะก็คือถ้ายังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ชิมเข้าไปก่อนตอนแรกเนี่ยจะหวานเปรี้ยวพอลองคลุกด้วยมะนาว
แล้วก็มีถั่วลิสงคั่วเนี่ยพอใส่ลงไปมันหอม

มันจะยิ่งเสริมรสชาติที่มันมีความหวานอยู่
ถ้าใส่พริกป่นลงไปหน่อยผมว่ามันรสชาติจะครบเครื่องเลย
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือและผัดไทยแล้ว
ที่ร้านยังมีเมนูออเดิฟให้ได้ชิมกันอีกด้วย
อย่างเมนูลวกจิ้มหมูหมักเนื้อนุ่ม
ลวกจิ้มลูกชิ้นหมูรสเลิศ
แล้วก็ลวกจิ้มลูกชิ้นปลากรายที่ป้านีตีเองกับมือ
รับรองว่าอร่อยสุดไปเลยล่ะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาทานที่นี่
บอกหน่อยได้ไหมว่าร้านเราเนี่ยจุดสังเกตอะไรยังไง มา

ก็มาผ่านหน้าโรงพยาบาลมาก็จะเห็นป้ายอยู่ซ้ายมือ
วันนี้นะอร่อยมากเลยต้องขอขอบคุณป้านีนะครับ

เพื่อเป็นเครื่องการันตีความอร่อยนะครับว่า
ช่วงตลอดกินของเราเดินทางมาถึงแล้ว
มอบให้กับป้านีเลยครับ
อร่อยจริง เด็ดมาก สัปดาห์หน้าผมและรถอีซูซุคู่ใจจะพาคุณผู้ชมบุก
ของอร่อยที่ไหนติดตามกันให้ได้ในช่วงตลอดกิน